คนมีปืนอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมคะจำได้ไหมคะอ่า
ที่ไปก่อเหตุกลางวงพนันในงานศพเมื่อวันที่สองกันยายนที่ผ่านมา
ก็ปรากฏว่าตำรวจจับตัวได้แล้วค่ะหนีเข้าป่าไปเสร็จแล้วพอเห็นไม่มีใคร
แล้วเรื่องเงียบก็กลับมาซ่อนตัวอยู่ในบ้านพักของตัวเองค่ะ
จับได้แล้วนะคะคุณผู้ชมคือตำรวจเนี่ยไปกันหลายหน่วยนะคะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกว่าห้าสิบนายค่ะไปพร้อมอาวุธครบมือ
อายุสี่สิบปีขณะที่กำลังหลบซ่อนอยู่ที่ห้องนอน
ในบ้านพักของเขาเองที่จังหวัดพัทธลุงที่ตำบลบ้านนาค่ะ
นี่คือผู้ก่อเหตุยิงในวงพนันที่งานศพสาราการประเรียนวัดนาวงที่พัทลุงนะคะ
เหตุการณ์นั้นทำให้มีผู้บาดเจ็บสี่รายเมื่อกลางดึกวันที่สองกันยายนที่ผ่านมาค่ะ
คือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยพอหลังจากเหตุการณ์วันนั้นพอมีการออกหมายจับมา
ตำรวจก็ไปหมดนะคะพื้นที่ต้องสงสัยในป่าในสวนผลไม้
คอกเสือหลายจุดไม่เจอตัวค่ะสุดท้ายตำรวจกลับมาปิดล้อมบ้านพัก
ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายซึ่งคาดว่าผู้ต้องหาซ่อนตัวอยู่ข้างใน
แล้วก็เจอจริง ซ่อนตัวอยู่นะคะก็นำไปสู่การจับกุมได้ในที่สุดนี่ค่ะ ครับ
ขณะที่เข้าไปในบ้านพักนะคะ กลับมาซ่อนตัวอยู่ที่นี่
ในภูวนาศเนี่ยสารภาพบอกว่าเป็นคนก่อเหตุใช้อาวุธปืนจุดสามแปด
ยิงในวงพนันกลางงานศพที่วัดนาวงจริง ยิงไปกี่นัดจำไม่ได้
ก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไปทางป่าช้าแล้วหนีไปอยู่ที่ขนำในสวนยางพาราได้สองวัน
พอเรื่องเงียบไม่มีตำรวจก็อาศัยช่วงเวลากลางคืนกลับเข้ามาบ้าน
อยู่บ้านได้สองคืนแล้วค่ะหุงข้าวกินนอนพักอยู่ในห้อง
แล้วอยู่แบบมืดกลางคืนก็มืดไม่เปิดไฟ
ไม่มีใครเห็นว่าเขากลับมาหลบอยู่ที่นี่
จนสุดท้ายตำรวจมาล้อมค่ะแล้วก็เข้าไปในบ้านจับกลุ่มได้ในที่สุดค่ะ
อาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุหล่นหายระหว่างหลบหนีในคืนนั้น
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปหล่นหายตอนไหน
เรายิงจริงไม่จริง ยิง ยิงจริง ครับครับ ครับ
จริงเมื่อกี้นะ จำไม่ได้อาวุธปืนใช้อาวุธปืนอะไร จำไม่ได้
สามแปดขึ้นไป สามแปดสามแปดศูนย์หรือว่าสามแปดซูเปอร์
เป็นเป็นออโต้เป็นแมกกาซีนใช่ไหม ทำไปลูกโม่ ธรรมดาแต่ว่า ลูกโม่
เอาถึงปืนอยู่ไหนตอนนี้ ปืนปืนต้นตุ้นเลยครับ
ล้นศูนย์นึกให้ดีนะว่าปืนล้นศูนย์ตรงไหน นะเออไม่ไม่
เนี่ยค่ะโอ้การซ่อนตัวนี่เขาเรียกว่ากบดาน
กบดานเป็นแบบนี้จริงๆอย่างน้องสาวเขาอะเขาบอกเออ
เมื่อคืนเขาก็เข้าไปที่บ้านนะไปเพื่อที่จะไปเปิดไฟ
ยังไม่รู้เลยค่ะว่าพี่ชายเนี่ยซ่อนอยู่ในนั้น
เนี่ยค่ะตำรวจไปล้อมแล้วจับได้ในที่สุดค่ะพนักงานสอบสวนสภ.
ศรีนครินก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนายิงอาวุธปืนในที่สาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง
ไม่ได้รับอนุญาตแล้วควบคุมตัวไปสอบสวนขยายผลค่ะ
คนเจ็บทั้งสี่รายล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วค่ะ